เป็นคุณแม่ของน้องที่เกิดเหตุเนี่ยเจ็บรถชนแล้วก็มีสื่อ
นะครับโซเชียลออกได้มากเลยนะครับกรณีที่น้องพูดจาไม่ค่อยทำให้
ว่าดึกแล้วนะฮะอยากจะให้คุณแม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องน้องนะฮะ อ๋อค่ะ ก็อยากจะบอกว่าอันแรกเลยเนี่ยต้องกราบขอประทานโทษ แทน ลูกมากๆเลย เพราะว่าความด้วย นะคะ
เขาไม่เข้าใจวัฒนธรรม ที่ดีงามของพวกเรา

แม้กระทั่งบางทีคุณแม่พูดกับเขาเขาก็บอกว่า

เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการ
นะคะซึ่งคุณหมอวินิจฉัยว่า โรคซึมเศร้าของเขาเนี่ย
ถ้า ถ้าไม่เป็นแมวซึมฆ่าตัวตาย

เมื่อคืนเราเตรียมของที่จะไปวัด
สำหรับเช้าวันนี้ กลับบ้านมาก็เข้านอนยาก็ไม่ได้ทาน
เช้าขึ้นมาก็รีบออกไปวัด
ก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเวลาโมโหเนี่ยเขาควบคุมตัวเองไม่ได้
อยากจะกราบขอประทานอภัยอย่างมาก
ที่ ที่ ที่ครอบครัวเราก็พยายาม
ไม่ได้ทอดทิ้งเขาไม่ได้ให้ไม่ได้ให้เขาอยู่อย่างไม่พบแพทย์
แต่ว่ามันอยู่ในช่วงการรักษาบางทีอารมณ์เนี่ยมันมีการขึ้นลง
โดยที่เขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ค่ะ
น้องมีอะไรพูดกับประชาชนชาวไทยที่วันนี้
เราไปพูดอะไรที่ไม่ค่อยเหมาะสมหลุดไปตรงนี้นะ
อยากจะขอโทษหรืออยากจะอะไรในช่วงที่เกิดเหตุขึ้นมาวันนี้เหตุ

ครับผมก็คืออยากจะขอโทษทุกคนนะครับ
ที่ว่าอาจจะพูดอะไรพลั้งปากไปบ้างนะครับ
ด้วยความโมโหแล้วก็ด้วยความที่ตัวเองเป็นคนรักรถนะครับ
บางทีพอเราเห็นว่ารถเสียหายอะไรเราก็เกิดความหงุดหงิด
แล้วก็ด้วยอาการที่เป็นอยู่ครับ
ก็เลยทำให้อาจจะดูรุนแรงกว่า
เหตุการณ์ปกติที่พบเจอได้ในสังคมอะครับ